ผ่านไปหกสิบวันค่ะที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาทำไม ค่ะ
เขามีประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ชอบออกกำลังกาย ค่ะ
มาแสดงอาการแบบนี้และเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรค่ะ
เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ที่สนับสนุนผลักดันให้มีการแก้ไข
ให้ถนนพุทธภูมิใช้การได้ดีดังเดิม เพราะฉะนั้นพวกเราขอเสียงปรบมือดังๆยาวๆ
ใช่ครับยาวอีกยาวอีกยาวอีกยาวอีกยาวอีกยาวอีกใจ ใจ
โอ้ยเป็นไงคะคุณ นี่คุณคุณอย่าพึ่งนะ ค่ะ
อย่าเพิ่งคิดว่าเขาหาเสียงอะไรกัน ไม่ใช่ค่ะเออ

โยโหร้องดีใจกันแบบนี้เพราะไฟฟ้าที่รอมานานมันได้รับการซ่อมแซมแล้ว
นี่นะเป็นเสียงร้องดีใจของประชาชนที่เขาชอบออกกำลังกาย
ที่ไหนถนนพุทธภูมิเขตอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะต้องบอกก่อนก่อนหน้านี้ไฟฟ้าริมถนนสองข้างทางมันชำรุดมาเป็นปีคุณ
คุณเห็นไหมตอนนี้สว่างสวัยเลย เนี่ยดูคุณ เออ มีถือคบเพลิงด้วยนะ ใช่ใช่
คบเพลิงแบบนี้แล้วไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวนะจ๊ะหมีก็มาจ้ะมัสคอตมาด้วยค่ะ ใช่
เรียกว่าจัดงานใหญ่จุดคบเพลิงกันเลยทุกคนเนี่ยค่ะถือคบเพลิงกันมาคนละอันเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะ
เขาบอกเป็นปีเลยนะที่ไฟมันมืดสนิทนะคะทั้งที่จริงๆแล้วมันอยู่ในความรับผิดชอบของกรมโยธาธิการแล้วก็ผังเมือง
แต่ไม่ได้รับการแก้ไขจริงๆนักวิ่งเนี่ยนะคะหลายคนเขาบอกเขาเคยใช้เส้นทางนี้
และก็มีคนเนี่ยไปร้องเรียนแต่ว่าเรื่องเนี่ยมันเงียบไป
จนกระทั่งเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาอย่างที่ดิฉันบอกคุณไงว่า
วันแล้วค่ะเขาก็เลยมาขอรวมตัวกันจุดคบไฟวิ่งเพราะได้รับการแก้ไขแล้ว
นี่แหละแต่เอาตรงนะคุณเขาทำก็ในเชิงเหมือนประชดประชันนั่นแหละ
ใช่สิก็ไฟมันไม่สว่างสักทีก็จุดคบเพลิงแล้วก็วิ่งกันเลยละกัน
ใช่ค่ะทีนี้พอมันร้องเรียนกันหลายครั้งก่อนที่จะมีการแก้ไข
ท่านผู้ว่านครศรีธรรมราชคุณไกรสอนวิสิตวงศ์ล่ะค่ะ
เขาก็เลยอนุมัติงบฉุกเฉินไปสามแสนเอาไปซ่อมแซมจุดนี้นะคะ
จากวันนั้นถึงวันนี้อย่างที่บอก หกสิบ วันแล้วไฟฟ้ากลับมาใช้ได้ตามปกติ
นักวิ่งก็เลยมารวมตัวดีใจกันแบบนี้
ทีนี้สาเหตุล่ะมันเกิดอะไรทำไมไฟมันถึงดับมาเป็นปี
เขาบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยคือเหมือนกับอ้างว่า
มันเป็นปัญหามาจากน้ำท่วมเข้ามาในระบบท่อร้อยสายไฟ
ส่งผลกระทบให้ภาพรวมของระบบส่องสว่างมันก็เลยทำให้ไฟดับแบบนั้น
แต่อย่างที่ว่าค่ะสุดท้ายถูกกดดันด้วยกิจกรรมจากภาคประชาชน
แล้วก็นำไปสู่การแก้ไขในที่สุดค่ะ